มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเรื่องนี้เกิดขึ้นที่เชียงรายนะคะ
คุณตาอายุแปดสิบสามปีต้องคลานหนีออกมา
จากบ้านที่ไฟไหม้ค่ะคุณผู้ชมลูกเขยเมา
เมาแล้วจุดไฟเผาบ้านค่ะโอ้โห กองเพลิงขนาดนี้นะคะครับ
คือไม่หนีก็เสียชีวิตในกองเพลิงค่ะ
แต่ว่าคุณตาท่านนี้เนี่ยนะคะคุณตามูลความชอบอายุ แปดสิบสาม ปี
คือท่านอายุมากด้วย แล้วก็เป็นผู้ป่วยติดเตียง ด้วย ครับโอ้ โห
ต้องหนีออกมาค่ะเอาตัวออกมาคลานออกมานะคะ
แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนกลางดึกของวันที่สิบสองกรกฎาคม
ไฟไหม้ค่ะที่บ้านโละป่าตุ้มอยู่ในตัวเมืองเชียงรายนะคะ
คุณตาเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่กับลูกสาวกับลูกเขยเนี่ยค่ะ
ไฟไหม้แบบนี้ก็ต้องเอาชีวิตรอดคลานออกมา
แล้วเพื่อนบ้านเนี่ยก็มาช่วยมาอุ้มหนีออกไปจากบริเวณนั้นค่ะ ครับ
หลังจากเพลิงสงบปรากฏว่าทรัพย์สินของมีค่าเนี่ย
คือถูกไฟไหม้หมดนะคะแต่โชคดีชีวิตยังอยู่
คุณตาคลานออกมาเอาชีวิตรอดเอาไว้ได้นะคะ
ไฟไหม้ครั้งนี้คาดว่าเป็นฝีมือของนายพงศกร
ซึ่งเป็นลูกเขยของคุณตามูลค่ะเป็นคนจุดไฟเผาบ้าน
นายพงศกรอายุสี่สิบห้าปีเขาบอกวันนั้นเนี่ยเมาเหล้าหนัก
แล้วก็ก่อเหตุขึ้นพอก่อเหตุก็หลบหนีไป
ตอนนี้ยังไม่มีใครเจอเลยค่ะไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนนะคะ
คุณตามูลให้ข้อมูลบอกว่าที่ผ่านมาลูกเขยพยายามจะทำแบบนี้
พยายามจะเผาบ้านมาแล้วหลายครั้งห้ามไว้ได้ทุกครั้ง
แต่ครั้งนี้มันก็เกิดขึ้นจนได้แล้วที่เห็นอยู่นี่ก็คือ
ชาวบ้านเขากำลังช่วยกันลื้อถอนซากต่างเพื่อความปลอดภัย
แล้วจะได้เอาพื้นที่ตรงนี้สร้างบ้านใหม่นะคะ
นายดวงดีธนัญชัยผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ให้ข้อมูลบอก เวลา คนที่ก่อเหตุคือนายพงศกร
เวลาเมาชอบเปิดเพลงเสียงดังหรือไม่ก็อารวาสค่ะ
แล้วบางทีก็ทะเลาะกับภรรยาจนชาวบ้านก็ไปร้องเรียนกับเขาอยู่บ่อยนะคะ
แต่เวลาไม่เมาในพงศกรก็เป็นคนดีนะคะช่วยเหลืองานในหมู่บ้าน
เบื้องต้นทราบว่า เผาบ้านแล้วน่าจะหนีไปอยู่กับน้องชาย
ที่บวชเป็นพระที่บ้านโป่งช้างค่ะ
ตอนนี้บ้านก็ไม่เหลืออะไรอยู่ในสภาพนี้ค่ะชาวบ้านก็มาช่วยกันนะคะ
วันนี้คุณตามูลไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจที่สพเมืองเชียงรายค่ะ
ก็เล่าทั้งน้ำตานะคะเพราะเพิ่งผ่านเหตุการณ์ที่เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดมา
คืนนั้นเนี่ยลูกเขยก็นั่งกินเหล้าอยู่กับลูกอะค่ะ
แล้วตัวเองก็นอนอยู่ในห้องไม่รู้เรื่องอะไรเลย
พอเลิกกินเหล้าแล้วลูกสาวขึ้นไปนอนบนบ้าน
เขยก็ตามขึ้นไปหลังจากนั้นก็ได้ยินว่าทะเลาะกัน

ตอนที่ลูกเขยราดน้ำมันจุดไฟเผาบ้านเนี่ย
คุณตาก็ต้องคลานออกมาจากบ้าน
แล้วก็มีชาวบ้านมาอุ้มออกไปค่ะ
น้อยเนาะสงสารกันพ้องกันพ่อแม่แฝงให้พ่อให้แม่อยู่ เสียใจครับโอ้บ้านเป็นหลัง สองชั้นหมดลึงเลย แล้วต่อไปนี้จะทำยังไงต่อครับ ตอนนั้นเนาะจะเป็นจะช่วยจะได้รู้ มีปัญญาหรือเปล่ามี นี่แหละค่ะเมาแล้วจุดไฟเผาบ้าน
สมาชิกในครอบครัวก็เกือบเอาตัวไม่รอด